เรื่องราวของอาร์มชุติมากับต้นสังกัด

ศึกนี้ยืดเยื้อมานานแล้วนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวออกมาว่า
อาร์มเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะให้ถูกไหมแล้วก็

จริงแล้วทางต้นสังกัดเดิมก็ต้องส่งเสริมแบบนี้คือ

คุณลำไยร้องแต่น้องแต่ง
และน้องก็ต้องได้แบ่งเปอร์เซ็นต์เป็นคิว
เหมือนอาจารย์ที่เป็นคนแต่งเพลงให้กับสิทธิ์นะครับ

แล้วก็ถ้าเพลงลำไยหายทองคำใช่ไหม

ก็จะต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ว่ายอดวิวเท่าไหร่

สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้อง
และอาร์มชุติมาก็ออกจากค่ายหายทองคำนะครับ
คราวนี้กลับกลายเป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งนะครับ

เมื่ออาร์มชุติมาถูกนายห้างหายทองคำต้นสังกัดเดิมเนี่ย
แจ้งความให้ตำรวจตามจับตัว
ขณะไปร้องเพลงเล่นคอนเสิร์ต
หลังจากนั้นก็อามก็พยายามที่จะไป
เหมือนขอโทษขอคำมาอะไรก็ว่ากันไป

เอาพวงมาลัยดอกไม้ไปถึงบ้านของ ต้นสังกัด

แล้วก็มีการเฟสบอกว่าไม่ต้องมา
หรือว่ามาทำไมไม่นัดอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะว่าจะให้อโหสิกรรม

ทีนี้เรื่องข้อกฎหมายจะเป็นอย่างไร
ล่าสุดนะครับทนายดังอย่างนายสงกราน

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ก็ออกมาช่วยนักร้องสาวอาร์มชุติมาแล้วนะครับ

เข้าช่วยเหลือในแง่มุมของกฎหมาย

ทนายดังอย่างสงกรานแล้วก็นายอาชียะเนี่ยนะครับ
ก็เข้าช่วยเหลือนักร้องโดยประกาศมติด้วยนะครับว่า
หากเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักไหน
จับกลุ่มน้องอาร์มชุติมาในเรื่องของลิขสิทธิ์
ชมรมจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
กับตำรวจทุกนายตามมาตรา หนึ่ง
เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม
อกจากนี้นายอาชียะยังไลฟ์สดระบุชัดด้วยนะครับว่า
ก็จะแจ้งจับนักร้องสาวด้วยเช่นเดียวกัน
พร้อมทั้งประกาศจะตรวจสอบนายห้างประจักรชัย
ทั้งเรื่องปมยักยอกและยื่นสัมภากร
ตรวจสอบภาษีย้อนหลังด้วยนะครับ
แล้วก็เรื่องราวที่แบบว่า
ตอนนั้นอาร์มที่ไปเซ็นสัญญากับนายห้าง
เซ็นสัญญาตอนขณะนั้นที่เธอเป็นผู้เยาว์

แล้วก็ไม่มีพ่อแม่รับรองอะไรเนี่ยนะครับ
จะเป็นโมคียะได้หรือไม่อะไรอย่างนี้
ก็ต้องต่อสู้กันทางกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วก็สัญญานั้นมันไม่สามารถเอามาใช้ฟ้องร้องกันได้หรือไม่นะครับ
เรื่องนี้นายอาชียะเขาก็เล่นประเด็นนี้ตีประเด็นนี้
แต่ล่าสุดนายห้างประจักรชัยหายทองคำ

จัดไลฟ์สดชี้แจงในทุกประเด็นของเรื่องนี้
ซึ่งจริงในห้างประจักรชัยก็ไลฟ์เป็นประจำอยู่แล้วนะ

สัญญาลิขสิทธิ์ในตัวนักแสดงและลิขสิทธิ์เพลงยังอยู่ที่ไหนครับ
พร้อมพูดประโยคเด็ดว่ายังเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง
ฟังเสียงของนายห้างหน่อยนะฮะ
สัญญานี้ถูกต้องโดยชอบธรรม
เป็นสัญญาที่พ่อแม่ให้การยินยอมทั้งพ่อและแม่
ถึงแม้ว่าตอนนั้นอายุยังไม่ครบบรรลุนิติภาวะถึงวันนั้นน้องมาทำสัญญากับผมแค่สองคน
แต่ถ้าไม่บอกเลิกสัญญาภายในหนึ่งปีไม่บอกเลิกโมคิยกรรมภายในหนึ่งปี
ถือว่าสมบูรณ์ทันทีเลยยังไม่มีคนจ้างเอาไปแหมะกับลำไย
ร้องเพลงรอลำไยไปเปลี่ยนชุดสามเพลงได้ห้าพัน
เดือนหนึ่งได้แสนห้าบ้าหรือเปล่า ว่าเขาไม่ดีบ้ากันแล้วประเทศไทย
อยู่ได้ยังไง บอกว่าสัญญาไม่มีแล้วปลดผู้จัดการกลางอากาศ
วันดีคืนดีอยากเข้ามาบริษัท นัดกับใคร ทนายก็มีทั้งสองฝ่าย
คนที่ฟังคือศาลครับคือตุลาการนะครับผู้ที่จะตัดสินก็คือศาลเท่านั้นนะครับ
เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์เพลงบอกว่าตั้งแต่วันจันทร์
ลำไยจะร้องเพลงสาวขาเลาะไม่ได้มโนไปแล้วครับ
คนที่ซื้อคนที่ถือลิขสิทธิ์แท้จริงคือคนนั่งอยู่นี่ครับผม
ฉะนั้นคนที่จะจับไม่ใช่ฝั่งโน้นครับจะเป็นฝั่งผมนี่เองครับ
เงียบไม่ต้องโทรมาถามผมต่อไปสู้กันด้วยขบวนการยุติธรรม
ไม่เอาไม่พูด เจ็บคอ
ไม่เอาไม่พูดนะฮะบอกว่าผมยืนยันทำตามหลักกฎหมาย
พ่อแม่ของอาร์มชุติมาได้เซ็นรับรองในสัญญาของนักร้องสาว
โดยขออย่าสร้างกระแสกับประเด็นนี้สู้กันในศาลครับ
นี่นายห้างโต้ตอบกลับมาแบบนี้นะฮะ
หลังจากที่ในห้างไลฟ์สดแบบดุเด็ดเผ็ดร้อน

ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออายกรรมก็โพสต์ภาพอาร์ม

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม

วันนี้ชมรมได้นำทีมกฎหมายพูดคุย

ถึงแนวทางต่างในการทวงสิทธิ์คืนในทางกฎหมาย
และชมรมจะดูแลเรื่องการประสานงานกับตำรวจให้
เพื่อดูแลความปลอดภัยให้ในช่วงเวลาที่ไปร้องเพลง

จะได้ไม่ต้องถูกตามจับอีก
ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที

เพราะว่าเมื่อวานนายชะยะก็โพสต์ไว้เมื่อวาน
แสดงว่าวันนี้สิบโมงครึ่ง

ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีความเคลื่อนไหวยังไง

แต่ทางด้านของนายห้างก็บอกว่า
วันนี้นะ ยี่สิบหก ตุลาคม บ่ายโมงตรง
จะเดินทางไปที่บกปอท.

กับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า
จากนี้ก็อย่ามากราบขอโทษกันภายหลังละกัน